เวลามีอะไรก็แบบแกล้งกันอะไร

ทีนี้แบบกับนิวก็สนิทกันในระดับหนึ่ง
เวลาแซวแซวเป๊กก็แซวต่อหน้าต่อหน้านิวแหละ

เราเป็นสายนี้อยู่แล้วใช่ไหม ใช่ใช่

ของเราเป็นแบบงานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ

ธีรเดชครับผม ฮะยัง

เราถามพี่บอยมาหลายปีแล้วเนอะแบบเมื่อไหร่จะมีสาวอะไรอย่างเงี้ย

ก็ไม่ใช่ไม่อยากก็อยากนะอืม
แต่ว่าก็เรื่อยอะครับแบบไม่ได้ซีเรียสก็มีคุยบ้างอะไรบ้าง

ก็เฉยนะ แต่ว่าเวลาเพื่อนมีแฟนอะอันนี้อิจฉา

มันก็พอเรายังพอเราแบบว่าตอนนี้ยังไม่มีแฟน

แต่ว่าถามว่าอยากมีครอบครัวไหมก็คือ
อยากมีอยากมีลูกอะไรอย่างนี้
แต่ว่าโมเมนต์ของแบบ การเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างนี้
เราอาจจะยังแบบนึกไปไม่ถึงว่ามันจะเป็นรูปแบบยังไง
คงต้องแบบใช้เวลาในการคบกันสักพักหนึ่งก่อน
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แบบโสดสนิทใช่ไหมพี่มี อ๋อสนิทสนิท

ไม่รู้ไม่รู้ เมื่อกี้บอกมี เมื่อกี้บอก อ๋อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่มันผ่านมาอะไรอย่างนี้
เราก็มีคุยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ว่าแบบว่า
เฉาแบบว่าอะไรอย่างนี้

ทำไมมันถึงแบบไปไม่ถึงฝั่งสักทีพี่บอย
เราคุยยากหรือยังไงไม่มี

คือแบบบางทีก็มานั่งนึกว่าตัวเองแบบเวลาให้ตัวเองนี่ไม่

อยู่ในหัวตลอดแล้วก็นึกไม่ออกมันคืออะไรบ้าง
อย่างช่วงแบบสองสามวันนี้

เฮ้ยมีอันนี้ยังทำไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้ทำ
ก็ลืมมันอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีผม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้แม่เริ่มกลับมาพูดบ้าง
กว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ากับตัวเองอะเฉย ถ้าสมมติต้องอยู่เป็นโสดตลอดไปบอย เคยมีความจริงแล้วอะไม่เคยคิดเรื่องเป็นโสดคนเดียวเลย
คิดว่ายังไงเราต้องมีครอบครัวเพราะว่าแบบรู้สึกว่าครอบครัวมัน

ณตอนนี้ที่เราทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดจริงจังแว๊บเข้ามานิดหน่อยว่าเออ

คงไม่ คิดว่าจะจะเจอใช่ไหมจะเจอ อ๋อคง

อาจจะเป็นแบบพี่นีโน่อะไรอย่างเงี้ยไม่รีบ คุณแม่ไม่มีแบบว่าพาสาวมาให้ดูตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาเองไม่ได้แม่หาให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่แม่เขาก็ไม่ได้ว่าแบบ
คือที่บ้านแบบคือไม่ค่อยได้มีนโยบายแบบว่า เออแบบว่านัดดูตัว
อะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแบบว่าคือก็เดี๋ยวถ้าเกิด
มากกี้นิดนึงค่ะ เมาส์กันว่าแบบไม่ได้การ์ด ครับผม อ๋อไม่ได้การ์ดคือเพราะว่าแต่มากกี้ส่งข้อความมาว่าขอที่อยู่

วันงาน อ๋อวันที่แปดวันที่แปดไม่อยู่
ใช่ครับผมใช่ก็น่าจะไปที่บีไว้ก็ยี่สิบสี่ครับผม
ถ้าเกิดว่ายี่สิบสี่ไม่ติดอะไรก็ไปอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคือเข้าใจว่าช่วงนี้กี้คงยุ่งมากแหละ
แล้วก็แบบเห็นแบบว่าเขาแบบเดินสายไป

ใช่ใช่ชวนความจริง ชวนกันนานแล้วครับ
เจอกันแบบเจอกันพร้อมคุณป๊อกแล้วก็แบบว่า
เออแต่งอันนี้นะก็บอกว่าเออยินดีด้วย

วันนี้วันฉลองคนว่างก็ไปแน่นอน วันนี้

คือถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็ไปแน่นอนครับ พี่บอยหนูขอกลับไปเมื่อกี้ที่พี่บอยบอกว่าเหมือนเป็นแบบย้ำคิดย้ำทำอะไรอย่างเงี้ยมันมันมาจากความ อ๋อไม่ไม่
ไม่ใช่ยำเคมทำมันช่วงนี้มันเป็นแบบ
เหมือนเหมือนแบบว่ามีมีหลายอย่างที่ต้องทำหลายอย่างตรงนี้

นี้ด้วยมีเรื่องธุรกิจด้วยมี

ประเภทแบบว่าไม่ค่อยจดใส่กระดาษอย่างนี้ครับแต่ว่า
เก็บใส่สมองไว้มากกว่าว่าเดี๋ยวมีอะไรต้องทำ
บ้าง สมมุติว่ามีสิบอย่าง
ทำไปแล้วอย่างหนึ่งสองอย่างสามอย่างสี่อย่าง
แล้วก็จบลืมไปแล้วอีกห้าหกอย่างลืมไปแล้ว

แบบยุ่งมากซึ่งช่วงนี้ผมยุ่งมาก
เลยครับใช่ยุ่งแบบ ไม่ไม่ไม่ไม่เครียดแค่
ดีนะรู้สึกว่า ลกลนๆในตัวเองเฉยๆแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรใหญ่มากครับ

อเล็กใส่มาสองพัน อะไรเล็กนะ โต๊ะด้วยฮะ มีทอนด้วย
ใส่สอง
นั่นเอง

อันนี้อะไร อันนี้ก่อน เอาไว้ก่อน